คุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ขับรถไปปรากฏว่ารถเสียหลัก
ไปกระแทกเข้ากับแท่งปูนบารีเออร์
ซึ่งกั้นระหว่างทางด่วนแล้วก็ทางคู่ขนาน
แต่ที่มันเป็นประเด็นเพราะว่าผู้ชายคนนี้

เขาเกิดอาการชักเกร็งน้ำลายฟูมปาก

ไปดูภาพบรรยากาศการช่วยเหลือกันหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมหลังเกิดเหตุแล้วนะคะ

ร่วมกับตันยูก็ต้องช่วยการงัดกระจกแบบนี้
ผู้ชายเสื้อแดงที่ติดอยู่ในรถแล้วก็เป็นคนขับด้วย
ก็คือชื่อว่านายบุญเลิศไม้แป้นอายุสามสิบเจ็ดปี
รถไปเสียหลักพุ่งปีนแท่งบารีเออร์
เป็นปูนกั้นทางระหว่างช่องทางด่วนแล้วก็คู่ขนาน
ถนนเทพรัฐขาเข้ากรุงเทพมหานคร
หลักกิโลเมตรที่สิบหกตำบลบางฉลงจังหวัดสมุทรปราการ
กู้ภัยใช้เวลาสักประมาณห้านาทีนะคะ
คือต้องทำงานแข่งกับเวลาเพราะอะไร

ไฟเองเนี่ยมันก็กำลังลุกไหม้อยู่ที่บริเวณล้อหลังด้านซ้ายของตัวรถ
เครื่องยนต์ก็ยังไม่สามารถดับได้
ล้อมันไปเสียดสีกับแท่งปูนอยู่ตลอดเวลา
สุดท้ายนี่ค่ะ ค่อยแงะประตูออกมาแบบนี้นะคะ
นำตัวนายบุญเลิศคนขับรถปาเจโร่คันนี้ออกมาได้สำเร็จ
ทีนี้พอมาออกมาได้ก็ต้องรีบประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
พบว่าหัวใจของคนขับก็คือนายบุญเลิศ
เต้นเร็วผิดปกติเป็นอย่างมาก
ความดันสูงเกินค่ามาตรฐานรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนเลยค่ะ
เราไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
เล่าบอกว่าขณะที่กำลังขับรถผ่านจุดเกิดเหตุ
สังเกตเห็นแล้วเห็นรถคันนี้เสียหลัก
พุ่งปีนแท่งเบรีเออร์ขอบทาง
แล้วสักพักรถก็จอดนิ่งเลยนะคะคุณผู้ชม
จากนั้นไม่นานพบว่าก็มีควันแล้วก็กลิ่นเหม็นไหม้ออกมาจากรถ
พอออกมาจากรถเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งเอ๊ะสังเกต

ก็เลยจอดรถลงไปดูฝั่งคนขับ
พบว่าคนขับกำลังชักเกร็ง
ตัวแข็งปากเบี้ยวน้ำลายฟูมปาก

ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากโรคประจำตัวกำเริบ

ก็เลยทำให้รถเสียหลักประสบอุบัติเหตุดังกล่าว
เพราะดีนะคะที่รถมันไม่ไปชนกับคันอื่น
แต่เอาล่ะถ้าเกิดว่ามีโรคประจำตัว
ซึ่งเป็นโรคที่ไม่สามารถที่จะไปทำใบขับขี่

อย่างเช่นโรคชักเกร็งโรคลมชัก
พากินสันโรคทางสมอง

พนักงานขับรถของสอบประกอบที่จังหวัดกาญจนบุรี
พาในช่างรังวัดสองคนค่ะ
ปฏิบัติหน้าที่ในกรุงเทพมหานคร

หนึ่งในในช่างสองคนที่นั่งมาด้วยกันทัก

นายช่างเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ

ไปตรวจสอบรถกระบะที่มันพลิกคว่ำมีทั้งผู้เสียชีวิตมีทั้งผู้บาดเจ็บ
และที่เห็นกระดาษปลิวว่อนอยู่นั่นก็คือเอกสารของสปก.
ที่ในช่างสองนายไปทำงานมานี่แหละนะคะจุดที่เกิดอุบัติเหตุอยู่ที่ตำบลหนองอ้อ
อำเภอบ้านโป่งค่ะพอไปถึงเจอรถกระบะสี่ประตูสีขาวด้านข้าง
มีโลโก้ของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปกนี่แหละ
แล้วก็พบเอกสารปลิวเกลื่อนถนนเลย ภายในร่างค่ะ พบร่างคอยภายในรถนะคะ
พบร่างของนายพิสิทธิ์เผือกผ่องอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นนายช่างโยธาปฏิบัติการคอหักเสียชีวิตอยู่ในรถค่ะ
กู้ภัยช่วยกันนำร่างออกมาส่วนผู้บาดเจ็บมีอีกสองคนนะคะ
คือนายมงคลรังศรีชนะภัยศาลเป็นนายช่างสำรวจอาวุโส
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนคนขับค่ะ
ชื่อว่านายสัตวรรษให้การว่าขับรถพาในช่างทำธุระ

จะกลับบ้านที่กาญจนบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะช่วงนั้นขับมาด้วยความเร็ว
มีคนในรถนี่แหละหนึ่งในช่างบอกว่า

ตัวเองก็เลยเอ้าเลิกลักเลิกลักตกใจนี่นะคะ

ตกลงไปที่เกาะกลางถนนลักษณะเป็นแบบนี้

เป็นเหตุให้หนึ่งในนายช่างเสียชีวิต
ส่วนนายมงคลซึ่งเป็นนายช่างอีกหนึ่งคน
นั่งข้างคนขับบาดเจ็บเล็กน้อย
ตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะคะ
และจะสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
โดยเฉพาะการไปดูกล้องวงจรปิดค่ะ